ข่าวต่อไปมาถึงความเห็นที่เราต้องการขอจากคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะรับมือกันอย่างไร
เหตุการณ์เกี่ยวกับข้อพิพาทในหมู่บ้าน

ถูกต้อง โดยเฉพาะเรื่องการจอดรถ อ่า

มันเป็นปัญหาที่น้ำท่วมปาก ปัญหาโลกแตก

แต่ว่าถ้าโดนแบบนี้คุณผู้ชมเป็นการพ่นสีสเปรย์ใส่รถยนต์
จอดอยู่หน้าบ้านของตัวเองในหมู่บ้านจัดสรรที่อำเภอคลองหลวง
จังหวัดปทุมธานี คือโดนคันเดียวเนี่ยเราก็ตกใจละ
โดนหกคันนะคะในหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้
ตำรวจเองก็ยังมึนตืบไม่รู้ว่ามาจากใครมาจากสาเหตุอะไร

ใช่นะคะตำรวจเองก็ยังเร่งหาสาเหตุนะคะ
บอกว่าเอ๊ะอาจจะไม่แน่ใจว่าเป็นคนในหมู่บ้านทำหรือเปล่า

และบริเวณจุดเกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิด

นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นภาพรถยนต์
ของผู้เสียหายที่มีการโพสต์ไว้ในโลกออนไลน์
หลังถูกผู้ไม่หวังดีนำสีสเปรย์กระป๋องมาพ่นใส่รถ

รถสีดำเอาสเปรย์ขาวมาพ่นค่ะ
ส่วนรถสีขาวก็เอาสเปรย์ดำเนี่ยมาพ่น
ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยนะคะก็บอกว่า
เสียหายนะคะดูสิรอบคันเลยอะ

เหตุการณ์นี้เกิดอยู่ในซอยสองทับสองของหมู่บ้านจัดสรรย่านครอง
สาม อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ

ลงพื้นที่ไปนะคะไปพบรถของนายซาบอน
ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มสมาชิกเพจโอฮาน่า
เป็นกลุ่มยูทูปเปอร์ถูกพ่นสเปรย์ใส่ด้วยเหมือนกัน

คุณซาบอนเนี่ยยังคงอยู่ในอาการตกใจ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าสภาพรถเนี่ยมีรอยถูกสเปรย์พ่นไว้ที่ข้างรถฝั่งขวา
ตั้งแต่หน้ารถไปจนถึงท้ายรถเลยค่ะ
นายสะพลกำลังนำรถออกไปซ่อม
แล้วก็ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลใดๆคือให้สั้นๆนะ

ใช่รีบเลยเพราะว่าถ้าช้าเกินไปเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทันการ

ใช่นะคะโดยเฉพาะนางสาวสุพรรณิกาขุนศรีอายุสามสิบหกปีผู้เสียหายอีกราย
ก็ให้ข้อมูลว่ารถยนต์ของเธอเนี่ยนะคะจอดอยู่ในช่องกลับรถข้างบ้าน
โดยช่องกลับรถนี้สามารถทะลุระหว่างซอยสองทับหนึ่งแล้วก็สองทับสองได้
โดย สิบเอ็ด ปีที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านก็มักจะนำรถไปจอดในช่องแบบนี้
เป็นประจำไม่เคยมีปัญหาหรือว่าเคยมีเรื่องร้องเรียนอะไรมาก่อน
วันที่เกิดเหตุน่าจะเป็นช่วงเช้ามืด
วันที่วันเสาร์ที่เก้ากุมภาพันธ์ตอนตีห้าเนี่ยยังเช้ามืดอยู่เลย
ก็ไม่ได้สังเกตนะคะว่าข้างรถฝั่งคนขับเนี่ยจะมีรอยถูกสีสเปรย์พ่นใส่รถ
แต่เมื่อเธอและแฟนขับรถไปถึงตลาด
ก็เห็นว่ารถถูกพ่นสีใส่ฝั่งขวาทั้งแถบเลย
เห็นแบบนี้ก็ยอมรับนะคะไม่รู้ว่าใครเป็นกลุ่มไหน
กลุ่มไหนเป็นคนทำหรือมีความประสงค์อะไรจึงมาก่อเหตุ
แต่เมื่อได้กลับไปที่หมู่บ้านไปสอบถามคนใกล้เคียง
ก็เลยทราบว่ามีผู้เสียหายที่ถูกผู้ไม่หวังดี
พ่นสเปรย์ใส่รถคล้ายกันถึงหกคัน
และทั้งหมดก็เป็นรถที่จอดอยู่ริมถนนค่ะ

แล้วรถที่ของของหนูจอดนะคะมันจะอยู่ข้างบ้าน
รถพี่อีกคันนึงเขาอยู่ข้างบ้านเขาจอดอยู่หน้าบ้านตรงนี้แหละค่ะ
ก็โดนหมดโดนโดนเป็นโดนตั้งแต่ไม่รู้ว่าเริ่มจากทางไหนนะ
แต่โดนไปยาวไปเป็นหกคันนะคะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่เคยมีปัญหากับใครด้วย
ทรัพย์สินของทุกคนเขาก็รักหมดแหละค่ะ

คุณจะคิดนึกคึกขนองยังไงก็ไม่สมควรไปทำลายของของเขาอะค่ะ
ส่วนรถกระบะคันสีดำนะคะของนางสาวสุพรรณิกา
หลังทราบว่าถูกสีสเปรย์พ่นใส
แล้วก็ต้องบอกว่าโชคดีนะคะที่รถของเธอได้เคลือบสีเอาไว้
ก็เลยทำให้ช่างทำความสะอาด
แล้วก็สามารถขัดสีสเปรย์ออกได้

ว่าเคลมประกันรถยนต์ให้เสียเงินแล้วก็เสียเวลาค่ะ

การติดตามตัวผู้ก่อเหตุนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล

หรือว่าสงสัยคนในหมู่บ้านคนใดเป็นพิเศษ
เพราะบริเวณจุดเกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดให้ทำการตรวจสอบ
แต่ก็มั่นใจว่าคนที่ทำเนี่ยน่าจะเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้าน
ที่อาจจะทำไปเพราะว่าความคึกขนองเท่านั้นค่ะ